สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีข่าวการเมือง เรื่องของพรรคประชาชนปฏิรูป
อยู่ดีหัวหน้าพักประกาศยุติบทบาท

แล้วตัวเองก็จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
ดูเหมือนข่าวน่าจะเป็นข่าวเล็กก็จบ
แต่ว่าไม่อย่างนั้นปรากฏว่ามีเสียงสะท้อน
ในทางการเมืองตามมาเยอะ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาแล้วคะแนนที่คนเลือกมาเนี่ย
จะหอบฮิ้วไปอยู่กับพักพลังประชารัฐด้วยไหม

จะไปต่อแถวอยู่ตรงไหน
แล้วแล้วจะคิดคะแนนกันใหม่ยังไง
กลายเป็นเรื่องยุ่งไปหมดกลายเป็นว่าคนคนเดียวทำ
เขาวุ่นวายกันพอสมควรคนคนเดียวคนนี้มาเป็นแขกเชิญของ
ผมวันนี้ครับคุณภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
สวัสดีครับ ทำเป็นยังไงอยู่ดีๆมันหา สวัสดีครับพี่สุภาพ
เรื่องไงมันวุ่นวายทำไม ไม่ฮะเราที่จริงเราก็ทำเรื่องไปตามเหตุ
ละปัจจัย ที่จริงมันต้องแบ่งออกเป็นช่วงๆช่วงแรกมันเป็นเหตุที่จะต้องเลิก
พรรค แต่พอเลิกพรรคแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องคนที่เป็นสสก็
จะต้อง ไปหาพรรคใหม่ แต่พอพูดไปปั๊บปรากฏว่าเอา ทำไมต้องเลิก
เรื่องหลังมาเป็นเรื่องแรกกลายเป็นบอกว่าอ้าวกล่าวหาว่าผมเนี่ย
จะไปอยู่พักพลังประชารัฐก็เลยมาเลิกพักอ้าวพูดย้อนกลับกัน
เอาเลือก คือเลือกพรรคเนี่ยพอเลือกพรรคเสร็จ จริงๆมันไม่ใช่
ปั๊บเอาเงินตั้งหลายแสนนะไปคืนกกต ก็แปลว่าไม่ ครับแปดแสนกว่า
ได้มีปัญหาเรื่องเงินสิแล้วเลิกทำไม มันเป็นเรื่องของบุคลากร
การบริหารพรรคเนี่ยมันจะต้องบริหารโดยกรรมการบริหารพรรค แล้วก็เงิน อ่า
ก็ต้องมีด้วยนะทุนก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องการที่มีอุดมการณ์ต้องมา
ร่วมกันการทำงานต่างทั้งหลายเนี่ยมันก็มีฮะมันจำเป็นหมดอะ
แต่ทีนี้ในกรณีของพรรคประชาชนปฏิรูปเนี่ยเราสร้างตอนแรกพรรค
นะฮะ ก็คิดว่าเราจะได้สสสักสิบคน แล้วก็กรรมการบริหารพรรค อืม เออ
เขาก็มามีตั้งยี่สิบสามสิบคนนะฮะเขาก็หวังว่าก็จะเป็นสส
กันสิบคนแ ต่พอหลังเลือกตั้งเราได้สสคนเดียว ที่เหลือเขา อ่า อ่า
ก็ไม่มีความหวังที่เขาจะเป็นสส เขาก็ถอดใจอะนะฮะแล้วหลาย
คนผมก็เข้าใจแม้จะมีอุดมการแต่ว่ามันพอมันไม่ได้มันก็
อดใจแล้วมีมีมีผลยังไงเพราะ เขาก็ลาออกเขาลาออกแล้วก็จะขอ
ลาออกแล้วถ้าเขาไปลาออกแล้วที่เหลือก็เป็นกรรมการบริหาร
ที่ดูแลเรื่องของสาขาพักตัวแทนพักการเมืองประจำจังหวัด
สมาชิกพรรคต่างๆกันหมด เครือข่ายนะฮะ ถ้าเกิดเขาไม่อยู่มันก อ่า อ่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวก็จะผิดกฎหมายกัน และพรรคอื่นที่
เขามีหัวหน้าพักเป็นสอสอคนเดียวตั้งเก้าพักสิบพักทำไม
เขาเขาเขาอยู่ได้ล่ะ เขายังมีปัญหานะแต่ปัญหาวิธีแก้ปัญหา
เขาเขาก็ยังเขาก็รู้ว่าหนักใจเหมือนกันฮะเขาก็ยังทำไปนะฮะแต่
ส่วนผมผมเป็นพวกที่นักบริหารนะฮะ เราก็พอเจอปัญหาเราก็ต้อง อ่า
มาคุยกันในกรรมการบริหาร ว่าเราจะหาทางออกอย่างไร ซึ่งพอ ฮะ เออ
ไล่ไปออกหมดแล้วอะมันไปไม่ได้นะฮะถ้าไป ยังฝืนต่อไปอีกเนี่ย
เชื่อเลยว่าเวลาดำเนินการพักเนี่ยมันก็จะไปผิดกฎหมายพักกัน
เมือง สุดท้ายก็กกตก็จะจับเราเลิกเองอะนะเราก็เลยมี
หนทางหนึ่งในข้อกฎหมายก็ไม่ได้คิดก่อนหน้านั้นนะก็คิดเมื่อเกิด
จากปัญหานี่แหละก็ถึงค่อยมีหนทางหนึ่งก็คือเราเลิกพรรคซะตามข้อ
บังคับ พอไปต่อคิวเขาจะไปอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ อ๋ออันนี้เรื่อง
แรกจบไปก่อน การเลิกพรรคมันมีเหตุมา จาก พรรคการอะไร ต่างๆ จบไปแล้ว เมื่อเลิก อ่า อ่า มีเอาอ่าอ่า เข้าใจละเข้าใจละอ่า
แล้วมันก็เขียนไว้ใน เก้าสิบเอ็ด มาตราพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรค
สี่หรือวรรคท้ายนะบอกคุ้มครองสิทธิสมาชิกพรรคที่เป็นสสนะฮะก็สามารถ
ที่จะต้องใช้เป็นเหมือนกรณียุบพักเพราะกรณียุบพักนั้นเขียน
ไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราร้อยหนึ่งวงเล็บสิบนะฮะก็คือ จะสมาถ้าขาด
เว้นแต่ไปหาสมัครใหม่นะฮะเมื่อถูกยุบพรรคนะฮะแล้วไปหา
เขาเนี่ยไปอยู่ตรงไหนไปต่อท้าย ไปอยู่ได้ใช่ไหมฮะอยู่ไปตาม
รัฐมนูล ในรัฐธรรมนูลเขาไม่ได้เขียนไว้ว่าต้องไปต่อท้ายอะไรก็เป็นสถานะความเป็นสส
หอบคะแนนสี่หมื่นกว่าไปด้วย คะแนนไม่ได้ไปอยู่แล้วครับเพราะคะแนนนั้นก็คือทำให้ผมได้เป็นส
ตั้งแต่ต้นแล้วก็เป็นส่วนของพรรคประชาชนปฏิรูปซึ่งสิ้นสภาพไปแล้ว
ดังนั้นแต่ว่าสถานะความเป็นสสเท่านั้นเองที่ติดกับการที่เมื่อไปสมัครเป็นสมาชิก พรรคไหนก็ไปเป็นสสพรรคนั้น ฉะนั้นฉะนั้น
ถ้าคะแนนไม่เอาไปด้วยก็ไม่ต้องไปยุ่งยากไปคำนวณอะไรกันใหม่ไม่ต้อง
แล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนดังนั้นก็ไปคำนวณไม่ได้นะฮะ เมื่อไม่เขียนก็คำนวณไม่ได้นะ โอ้เออ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมีมาบอกอีกว่าแล้วไปอยู่บัญชีรายชื่อพรรคระดับที่เท่าไหร่ ก็การเป็นสส เออ
บัญชีรายชื่อเนี่ยคนที่พูดอาจจะไม่เข้าใจนะ เขาเมื่อตั้งแต่เขาเป็นสสแล้วเป็นบัญชีรายชื่อแล้วอ่า อ่า
เขาพ้นจากรายชื่อของผู้สมัครบัญชีรายชื่อไปแล้วไม่ใช่ว่าสส คนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ภัยบูลคราวนี้เหมือนกับเป็นการนำร่อง ให้พรรคเล็กพรรคน้อยอีกเก้าพรรคสิบพรรคบอกเฮ้ย
ต่อไปนี้ก็ทำอย่างนี้เขาก็คิดว่า
พลังประชารัฐเนี่ยบอกให้คุณภัยบูลทำ
เพื่อให้ไปรวมกับพักพลังประชารัฐ
แล้วพอสูตรนี้สำเร็จพักเล็กทั้งหลาย
พักสิบพักที่มีสสคนเดียวเป็นหัวหน้าพักเนี่ย
จะได้ตามไปด้วยเขาจะได้
ที่เขาไม่ชอบพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้วเขาก็หาเรื่องด่านะฮะมันก็พูด
กันไป คล้ายๆใช้คุณไพบูลย์เป็นตัวนำร่องว่างั้นเถอะ เขาก็หาเอาเอาตัว
ผมไปเป็นเครื่องมือในการด่าด้วย ก็ไปว่ากันเอง
มันไม่ใช่เรื่องที่มันเกี่ยวอะไรกับผมจะพูดอะไรก็พูดไปสิ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมผม ไม่ได้เกี่ยวอะไรไอ้ที่เขาบอก

อันนั้นก็จะฟ้องดำเนินคดีอะไอ้นั่นเกี่ยวมันเกินเหตุ
เพราะพูดผิดกฎหมาย มีอย่างที่ไหนมากล่าวหาผมกลายเป็นคนไม่ดี เออ
เป็นคนเรียกว่าเรียกว่ากระทำผิดกฎหมายทุจริตอะนะฮะ
เผาบ้านเอาประกันอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
คือจริงเนี่ยคุณภัยบูลก็ประกาศมาตั้งแต่ต้น
มาให้สัมภาษณ์กับผมหลายรอบว่าสนับสนุนพลเอกไพบูลย์ก่อน พลเอกประยุทธ์ก่อนใครเลยนะพลเอกประยุทธ์ฮะ
ครับถูกต้องตั้งแต่ปีห้าเก้า เออคนก็บอกว่าก็
ครบสามปีแล้ว ก็อยู่อย่างนี้เขาสนับสนุนอยู่แล้ว
ทำไมจะต้องจะต้องไปเอาแต่ ก็ก็ยิ่งแยกนะฮะ
ก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องพรรคมันไม่ได้เกี่ยวกับการจะไปอยู่พลังประชารัฐ
อันนั้นเป็นผลเหตุที่สองที่เมื่อจะต้องไปถึงค่อยก็ควรจะต้องไปพลังประชารัฐ
เพราะเป็นพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
แล้วคิดว่าพรรคเล็กอื่นๆจะจะทำอย่างคุณไพ
ไม่ไปก้าวไก่แทรกแซงเขาแล้วแต่เขา
ถ้าเขามีปัญหาก็จะทำไม่ทำก็เรื่องเขาอะนะฮะ
มันนานาจิตตังค์ฮะนะฮะนานาจิตตังค์แต่ละคน
ฉะนั้น สิ่งที่พรรคคุณไพบูลย์เกิดขึ้นตอนนี้พรรคเล็กๆอื่นๆก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหม
มีปัญหาไม่ใช่เฉพาะพักเล็กพักขนาดกลางแล้วบางพักอาจจะเล็กแล้วเขาไม่มีปัญหาก็ได้
ผมก็ไม่ทราบนะ คือบางครั้งเราก็ดูแต่ของเรา อืม
ถ้าของเรามีปัญหาเราก็แก้ไขปัญหาดำเนินการไปเฉพาะของเรา
ส่วนใครจะไปมโนเรื่องอะไรต่างก็เป็นเรื่องของเขาก็พูดไป
ฉะนั้นที่รัฐมนูลเปิดช่องให้พรรคเล็กๆอย่างนี้อยู่ได้ ไม่ง่ายซะแล้วใช่ไหม

โดยกฎหมายโดยรัฐมนูลแล้วไม่ง่ายอยู่แล้ว
เพราะก็ต้องมีการดำเนินการตามที่กฎหมายบรรยัติเหมือนพักใหญ่หมดเลยอะ
แต่มีสสคนเดียว แล้วก็มีทรัพยากรกรรมการบริหารหรือทุนเงินทรัพย์สินต่าง
มันก็น้อยกว่าพรรคใหญ่ฮะ เออมันก็ ทำงานมันก็ ฉะนั้นที่ใครบอกว่าถ้ารัฐ
กว่าอยู่แล้ว ที่เขาบอกว่าถ้ารัฐมนูลเป็นอย่างนี้คอยดูเถอะ
ได้คะแนนมา หกเจ็ดหมื่นก็ได้สอสอหนึ่งคนแล้วง่ายกว่าเยอะไม่จริงสิ
โอ้ตรงข้ามเลย ไปทำอย่างนั้นเหนื่อยหนักกว่าเยอะ
การไปอยู่พักใหญ่ ข้อเท็จจริงมันปรากฏอยู่แล้วล่ะฮะ
ก็ลองไปถามพรรคการเมืองทั้งหลายเขาก็ยุบ
ขอเลิกกิจการกันตั้งเลิกพรรคกันตั้งยี่สิบเก้าพรรคไปแล้วอะ
แต่เพียงเขาไม่มีสสนะฮะ แล้วยังจะต้องเลิกอีกเยอะแยะหลายพรรคนะฮะ อืม
เอาเป็นว่าทั้งหมดที่ทำเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเดินหน้าพักลำบาก

ไม่มีใครมากระซิบบอกภัยบูลทำอย่างนี้เถ
ไม่มีทางไม่มี มันเป็นปัญหาของเราแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิด
มันเกิดสะสมมาตั้งแต่หลังเลือกตั้ง

ครับเอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือคุณไพบูลย์นิติตะวัน
หัวหน้าพักพลังประชาชนปฏิรูป
มีเหตุผลชัดเจนทำไมต้องยุบพัก

ยุบพรรคกับเลิกพรรคไม่เหมือนกันนะ ครับ ควบรวมพรรคก็ไม่เหมือนกันสาม
เอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองคืนนี้
แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
ชัดเจนนะคะได้ยินเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียว
ไม่ได้จะย้ายไปอยู่พลังประชารัฐเลยเลิกพัก

แล้วก็ต้องหาที่อยู่ก็เลยไปอยู่พลังประชารัฐ
เพราะว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน นะครับ